เอามาดูต่อกันที่อีกหนึ่งคนที่เป็นสร้างสีสันให้วงการบันเทิง

บอกเลยว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะนี่
ยืนสวยไปขายน้ำอยู่นะจ๊ะหาท่องชา
หาช่องทางทำมาหากินตลอดเลยค่ะ
ว่างจากรับจ๊อปจัดรายการแทนเพื่อนหนีเที่ยวสงกรานกันเนอ
แล้วก็มาขายน้ำหวานนะขายกับน้องสาวนี่แหละ
พร้อมกับขออัปเดตข่าวดังพี่เพื่อนดีเจอย่างพี่ดาด้า

เรื่องโดนโกงค่าตัวเครื่องบินเกือบหมดทั้งคลื่นเลยนะคะ
โกงกันยกใหญ่เลยรอดมาได้แต่บุ๊กโกะนี่แหละจ้า

แต่แม้ว่าเพื่อนจะได้เงินคืนมาบ้างหรือเปล่า
ไปฟังพี่บุโกะผู้ชายขายน้ำกันเลยค่ะ
ปีที่ผ่านมาเขาได้ตัวมาตลอดแต่รอบนี้เขาไม่ได้ตัว
ก็อย่างที่บุโกะบอกแหละว่าการที่พี่เป็นมิจฉาชีพ

แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่โดนโกง
เพราะเชื่อว่ายอดโดนโกงไปสามสิบกว่าล้าน

ดังนั้นอย่างที่บอกเลยว่าคือเงินเรา
กว่าจะหาเงินมาได้เรารู้นะว่ามันหาเงินลำบาก
แล้วการที่โดนโกงไปเป็นก้อนใหญ่แบบนี้
มันก็ยากที่จะได้คืนกลับมาแล้วพูดตรงนะ

ไม่ต้องแบบว่ามองลงในแง่ดีไม่ต้องแล้ว